คุณผู้ชมคะวันนี้มีประเด็นสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ
ก็คือวันนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้เป็นประธาน
ที่ให้มีการฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีอย่างเป็นทางการ
ที่โรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์นะคะ ก็คือมีการสำรวจความคิดเห็น
ความสมัครใจของทางผู้ปกครองแล้วก็ต้องมีการลงชื่อกัน
มีผู้ปกครองที่สมัครใจให้ลูกหลานฉีดวัคซีนเนี่ยร้อยละเจ็ด
วันนี้ก็มีโรงเรียนใน สิบสอง เขตมาร่วมฉีดวัคซีนโดยพร้อมเพรียงกัน
อันนี้คือประเด็นหลักนะคะคือนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ที่อยากจะให้ฉีดวัคซีนกันเนี่ยเพราะไม่อยากให้ใครเป็นอะไร
หมายคือทุกคนต้องได้รับวัคซีนให้ครบ
ในอนาคตจะนำมาใช้ร่วมหรือเปล่าตอนนี้อยู่ระหว่างการวิจัย
แต่นี่คือฉีดไฟเซอร์นะคะ คือถ้าเรียบร้อยเนี่ย ใช่ครับ
นายกรัฐมนตรีก็เดินไปคุยกับผู้ปกครองที่มาส่งลูกในวันนี้นะคะ
เหมือนกับเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองด้วย
ก็บอกว่าวัคซีนไฟเซอร์ที่ฉีดให้กับน้องนักเรียนเนี่ย
ผ่านการรับรองแล้วขอให้มั่นใจ
วันนี้อยากให้ทุกคนได้รับวัคซีนกันอย่างถ้วนหน้า
จะได้เตรียมพร้อมในการเปิดเทอมหนึ่งพฤศจิกายน
ยืนยันว่าวัคซีนเพียงพอยาวไปจนถึงปีหน้าค่ะ
เรื่องวัคซีนเนี่ยนะเราก็มีวัคซีนที่เพียงพอ
แต่คราวนี้ปัญหาว่าเราก็ต้องฉีดให้มันพอให้ทันกันนะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนอกจากวัคซีนแล้ว
ไอ้พวกนี้เตือนกันบ่อยเข้าใจไหม
เรื่องวัคซีนก็รัฐบาลก็จัดหาอย่างเพียงพอในขณะนี้ นะ ร้อยห้าสิบถึงร้อยเจ็ดสิบล้านใช่ครับ มันจะมีอะไรเลื่อนสักหน่อยมันก็ไม่เรื่อง
ภายในเพราะวัคซีนในส่วนของรัฐเนี่ยเพียงพออยู่แล้ว ถ้าวัคซีนทางเลือกก็ไปอีกทางเลือกหนึ่งที่ประชาชนอาจจะต้องเสียเงินเสียอะไรเขาก็ไปทางเลือกของเขานี่นะ
แต่ถ้ามันไม่ถ้าไม่ได้ฉีดทางรัฐก็ยินดีฉีดให้อยู่แล้วนี่

แต่ว่าก็มีประเด็นข้างเคียงก็คือบรรยากาศ
นายกรัฐมนตรีก็เดินเยี่ยมน้องนักเรียนนะคะ
แล้วเหมือนกับว่ามีเด็กคนนึงที่เหมือนกับทำท่าแบบภาวะ
ภาวะเลย ภาวะท่านนายกไม่รู้ว่ากลัวหรืออะไร
ท่านนายกก็เลยเข้าไปคุยเชิงหยอกล้อนะคะ
บอกว่าลุงเป็นคนน่ากลัวหรือเปล่าไม่น่ากลัวหรอกอย่ากลัวลุงเลย
แล้วมีภาพภาพนี้ที่ท่านนายกรัฐมนตรี
คงจะเป็นการแบบหยอกล้อกับเด็กนักเรียนนะคะ
ดูนี่ค่ะนี่นะคะแต่น้องเขาตัวโยนแบบคือตบหลังน้องเขาตัวโยนเลย
น้องเขาแบบผอมด้วยไงคะ
ตามที่ท่านโฆษกรัฐบาล คุณธนกรเคยบอกเอาไว้คือท่านเป็นทหารเก่า
ใช่ค่ะก็จะมีการทักทายลักษณะแบบนี้นะคะ
ก็มีการคุยกับน้องนักเรียนผู้หญิงด้วย

อันนี้เป็นประเด็นที่คนพูดถึงในโลกออนไลน์เยอะ

ทีนี้ค่ะนักเรียนที่ได้ฉีดวัคซีนกลุ่มแรก

นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์นะคะน้องก็บอกว่าตื่นเต้น
เตรียมตัวมาอย่างดีนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ

น้องบอกว่าผมหาข้อมูลอ่านข้อมูลกันมาเพียบเลย
บางคนบอกว่าก็ไม่มั่นใจจะมีผลข้างเคียงหรือเปล่า

บอกว่ามันเป็นไปได้ที่อาจจะมีผลข้างเคียง
แต่ก็เชื่อว่าฉีดไปแล้วเนี่ย
จะได้กลับมาเรียนกันตามปกติเพราะน้องเขาบ่นเหมือนกัน

อยากไปเรียนออนไซต์ก็คืออยากไปโรงเรียนกันแล้ว ก็กลัวนิดๆครับ แล้วก็ตื่นเต้นนิดๆครับ แม่ก็ ให้หนูเตรียมตัวมาดีค่ะ อยากจะบอกว่า ถ้าสมมติรอนานก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันของดีด้วยครับ อาจจะคือให้เตรียมตัวมา
สำหรับนักเรียนหญิงนักเรียนชายก็จะแตกต่างกัน
นักเรียนหญิงก็สองเข็มนักเรียนชายก็เข็มหนึ่งก่อน
แล้วก็ประเมินอาการผลข้างเคียงกันด้วยนะคะ

เพราะว่าเหมือนกับในส่วนของเด็กผู้ชายเนี่ย
อาจจะต้องรอผลการศึกษาเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจ
ใช่ค่ะเด็กผู้ชายก็เลยหนึ่งเข็มก่อนเบื้องต้น

แต่ว่าชื่อเนี่ยอาจจะฟังดูน่ากลัวคุณหมอบอก

จะได้เปิดเรียนกันอย่างปลอดภัยนะฮะ